ส่วนเมื่อวานนี้นะครับเป็นการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
ทั้งคนเก่า ที่ปรับข้อมูล ทั้งคนใหม่ก็ต้องมาลงทะเบียนใหม่ ครับ อ่าใช่ ครับ
หลายจังหวัดคุณผู้ชมครับเนืองแน่นเนืองแน่นไปที่ขอนแก่นกันก่อนนะครับ
เปิดให้ลงทะเบียนทั้ง ยี่สิบหก อำเภอตามสถานที่ที่กำหนดไว้
ที่ว่าการอำเภอตามสาขาของธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตร
หรือธกสธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินแล้วก็สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น
ครั้งนี้ต้องชมต้องชมรัฐบาลต้องชมกระทรวงการคลังเพราะอะไร
เพราะว่าเขาวางจุดการลงทะเบียนไว้กระจาย กระจาย ดีเออกระจาย ดีนะ อ่ามี หลายจุด ใช่ค่ะ
นี่แหละครับมีประชาชนทยอยมาลงทะเบียนกันตั้งแต่เช้า
ซึ่งครั้งนี้ในทางจังหวัดนะขอนแก่นตั้งจุดรับลงทะเบียน
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะครับ
บางกลุ่มที่ไม่สามารถทำจากสมาร์ทโฟนได้นะ
ก็สามารถมาลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนได้เช่นกันนะครับ
ท่านผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกุลนะครับเคารพรักท่านท่านโอ้โหทำงานเก่งมากนะครับ

ส่วนที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเมื่อวานนี้

มาลงทะเบียนซึ่งมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการให้คำแนะนำการลงทะเบียนอยู่ด้วย
แต่ปัญหาที่พบคืออะไรรู้ไหมคือประชาชนสับสน
เรื่องนี้คุยคุยหน่อยคุยหน่อย ไอ้บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดอะ ครับ
เมื่อไหร่มันจะสมาร์ทการ์ดจริงวะ
ทำไมทำไมยังต้องเอาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนทะเบียนสมรส

ทำไมถึงไม่ใช้บัตรสมาร์ทการ์ดใบ เดียวแล้ว ข้อมูลก็อยู่ในชิปทั้งหมดที่อยู่ในบัตร ใบ เดียว
แล้วก็อะไรอีกอะ แต่งงานแล้ว เออลูกกี่คน แต่งงาน แล้วมี ลูกกี่คน

นี่ครับทำไมทำไมทำไมต้องถามหน่อย

แล้วก็เกิดปัญหาอย่างที่เราว่าจริง

เอกสารไม่ครบก็เสียค่ารถมาไม่รู้กี่ร้อย
ก็ต้องกลับไปใหม่ไปเอาเอกสารมานะครับ
เขาเลยประกาศให้ทางแก่นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านอะไรพวกนี้นะ
ไปแจ้งลูกบ้านบอกอ้าวหลักฐานต้องมีอะไรบ้าง
เตรียมมาให้ครบนะจะได้ไม่มาเกอร์

โอ้คุณผู้ชมถ้านึกภาพไม่ออกนะ
เวลาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย

ป่านนี้เขาตื่นก่อนหน้านี้แล้ว

ไปรออยู่ข้างหน้าเอาเสือไปปูรอเลย
ครับแล้วไปถึงปั๊บ
คุณพ่อคุณแม่ขาดเอกสารนั้นขาดเอกสารนี้

นะฮะเอาไปดูที่ราชบุรีบ้างเอ้ยโอ้โห
ที่นี่น่าไปนะครับใครที่อยู่ราชบุรีน่าไปลงทะเบียน
สำนักงานเทศบาลตะบนเขาขวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
นี่ไงพี่เบิร์ต มันต่าง จากที่อื่นใช่ไหมล่ะ คึกคักปะล่ะคึกคัก

เอามาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรราชบุรี
เอามาแจกพันต้นนะนะครับนี่มาลงทะเบียนเสร็จปั๊บ
เอาไปคนละสองต้นสองต้นสองต้น ประชาชนที่ทราบข่าวก็ไปครับ
ไปลงทะเบียนกันเพียบเลยแล้วใครที่ไปลงทะเบียนเมื่อวานนี้
จะได้ต้นกัญชาไปปลูกนะครับที่บ้านคนละสองต้น
ตามนโยบายรัฐบาลที่ โครงการส่งเสริมการปลูกกัญชาหนึ่งล้านต้นนะครับอ่านี่แหละ
ก็เป็นบรรยากาศเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนนะครับ ใช่